คุณแม่ผมเชื่อว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา
สิ่งต่างที่มันอยู่ในใจมันก็คงมากมายนั่นแหละ
คำถามที่ถาโถมเข้ามาในแต่ละวี่แต่ละวัน

บอกแม่ไม่เห็นร้องไห้เลยรักลูกหรือเปล่าเนี่ย
ไปบ้านคุณแม่สิ จะเห็น
ที่บ้านเราก็ร้อง อยู่ร้องที่บ้านสิ
เราจะมาร้องออกอากาศทำไมอะอายเขา
ไปไหนมาไหนไม่เห็นไม่เห็นจำเป็นต้องร้องอย่างนี้ใช่ไหม
คุณแม่ร้องเพลงวีซิงคุณแม่ก็ร้องไห้
ร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยทำไมอะ
ก็มันคิดถึงลูก มันเปรียบเสมือน เหมือนเป็นเขาไง
ความเจ็บปวด ในเพลงอะนะคะในเพลงนั้นๆ
อืมร้องร้องทั้งสองเพลงร้องไห้ทั้งสองเพลงเลย
เพลงอะไรจำได้ไหม เพลง เดียวดาย เดียวดายนะคะ
เนื้อเพลงมันเศร้ามาก แล้วอีกเพลงหนึ่งมัสตีร้องไห้
ก็ร้องไห้ไปเปิดไปเปิดฟังสิคะคุณแม่ร้องไห้

ก็เหมือนที่เอาตุ๊กตามีน้องตังโมไปด้วยตลอด
ใช่ ไปไหนก็ต้องเอาไป มันเหมือนเขาอยู่กับเราอะ
เวลาคนเขา เขาวิพากษ์วิจารณ์มาหรือว่าเขาตั้งคำถามมา
แม่รู้สึกยังไงเวลาคนบอกอย่างเงี้ย
เหมือนที่เราถามเมื่อกี้หรือบอก ไปไหนมาไหน
หรือว่าเห็นพูดแต่เรื่องเงินมีแต่ฟ้องเรื่องเงิน
คุยแต่เรื่องเงิน แม่แม่รู้สึกยังไง?
ตอนนี้เฉยๆแล้วค่ะ เฉยมากเลย เฉยๆเลยเหรอ
มันก็เป็นเรื่องเงินนะแล้วยังไงอะจะให้คุณแม่ทำไงอะ
คุณแม่ก็ต้องรับเงินนะ มันเป็นสิทธิของคุณแม่
ทำไมอิจฉาหรือยังไงที่ถามถามกับพูดพูดเนี่ย
ก็อธิบายให้ฟังหมดแล้วว่าเป็นสิทธิของคุณแม่โดยชอบธรรม อืม
อย่าง กระทรวงอะไรนะ กระทรวงยุติธรรมเหรอ
คุณแม่ก็ไปรับมาแล้วแสนหนึ่งเห็นไหมท่านท่านก็จ่ายมาอย่างดี
การเยียวยาในกองทุนกระทรวงยุติธรรม ใช่ค่ะนั่นน่ะก็เป็นสิทธิของคุณแม่ อืม
ตั้งแต่น้อง ตกน้ำไปแค่สามวันเอง เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมมาหาคุณแม่ที่คอนโดเลย
ขอรายละเอียด อันนี้เขาคงไม่ติดใจแต่เขาคงหมายถึงการ
สี่สิบห้าสิบล้าน อะไรอย่างเงี้ยคือ
ทำไมไม่เอาคดีลูกให้เสร็จก่อนทำไมถึงโอ้โหจะมุ่งมั่นเรียกเงิน
คือคือเวลาคิดน่ะนะคะ ต้องใช้สมองขอโทษนะคะ
ใช้สมองแล้วค่อยๆไล่คิด นะ เรื่องคดีเป็นอย่างไร
เรื่องเงินเป็นอย่างไร มันจะได้ได้เงินมาเพราะเหตุใด อืม
มันเป็นขั้นเป็นตอนไม่ใช่อยู่ๆคุณแม่อุด
เอามาห้าสิบล้านไม่ใช่ มันเป็นขั้นเป็นตอนของมันเรื่องอะ
กันกรองแล้ว กลั่นกรองแล้วแล้วมันก็ดำเนินไปตามที่กลั่นกรอง อืม
ตามกระบวนการยุติธรรมด้วย อืมไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับคุณปอคุณเบิร์ต
เอามาให้คุณแม่อย่างนี้นะ ไม่เคยเลยไม่เคยบังคับเขาเลย
วันนี้คุณแม่หกสิบกว่าแล้วใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าวันนี้ถ้าวันนี้ ใช่ค่ะ
คุณตังโมยังอยู่ลูกสาวยังอยู่เนี่ย ชีวิตเราจะเป็นยังไง
ก็คุณแม่ก็ไม่อ้างว้างไง ไม่เดียวดาย ซึ่งน้องโมก็จะดูแลตลอด
ใช่เราก็มีลูกสาวเนอะก็คุยกันรู้เรื่อง อืม
ทีนี้ไม่มีแล้ว มีแต่เหลือลูกชายก็เขาก็ไปมีครอบครัว
คุยกันคนละภาษาไปแล้ว คุยกับหลานหลานสาวแทนค่ะ บ้านยังอยู่
บ้านยังอยู่ค่ะไม่ได้ขาย บ้านน้องโมก็ยังอยู่เหมือนเดิมปกติ
ไม่ได้ขายยังไม่ขายคือสงสารลูกอุตส่าห์ทำมานะ
ทำมาหากินมาแล้วซื้อบ้านให้ตัวเอง และอีกหลังหนึ่งที่ติดกันก็ซื้อให้คุณพ่อ
ก็ไม่ได้ขายมี เอ่อ ทนายความมาเช่า เป็นออฟฟิศ อืม ครับ อืม
ก็ก็คือหลังนึงเนี่ยมีคนมาเช่า อยู่ติดกันเลย อยู่ติดกัน
รถก็ยังอยู่ รถก็ยังอยู่คุณแม่ใช้รถน้องโมอยู่ อืม
คุณแม่ครับวันนี้ขอบคุณจริงที่มาพูดคุยกัน
ผมหมดเวลาจริงถ้ามีอะไรอยากฝากบอกถึงใครได้
ที่เขาติดตามข่าวสารเรื่องคดีคุณแตงโมมาตลอดจนถึงวันนี้หนึ่งปีแล้ว
คุณแม่อยากฝากบอกอะไรหน่อยไหมฮะ เอ่อถ้าในเรื่องของคดีนะคะ
คุณแม่อยากจะฝากว่าให้ให้รอรอนิดนึง ต้องใช้เวลาค่ะ
คือท่านผู้พิพากษาศาลเนี่ยก็ต้องมีเวลาให้คดีอื่นด้วยไม่ใช่คดีเราคนเดียว
เราก็ได้รับส่วนแบ่งกันมาแล้วสัดส่วนเนี่ยเราจะต้องขึ้นศาลเนี่ย
คุณแม่เนี่ยจะต้องไปศาล สี่สิบแปด ครั้ง เป็นระยะเวลาทั้งหมด สอง ปี อ่า
อันนี้เรื่องคดีเข้าใจแล้วถ้าเรื่องคนที่ไม่เข้าใจแม่ล่ะ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา อืม ไม่เข้าใจก็คือเรื่องอะไรล่ะคะ
คุณแม่ก็ไม่มีอะไรจะพูดเหมือนกัน นะก็เนี่ยต้องต้องอย่างนี้ค่ะ
พิจารณาจากคดีนะว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นยังไง
น้องตกน้ำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณแม่ไปเรียกเงินเนี่ย
เพราะอะไรเหตุใดมันเป็นสิทธิของคุณแม่อยู่แล้ว แล้วแต่เรื่องทุกอย่าง
ทุกสิ่งอย่างมันอยู่บนศาลมันคุณแม่ไม่ได้ไปตัดสินเอง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง